ก็คือเมียไปงานศพ

ตอนนี้ตำรวจเขาตั้งปมสังหาร

เหตุการณ์ที่นายธีทัศน์สารวง
อายุหกสิบสามปีเสียชีวิต
นอนหงายนุ่งผ้าขาวม้าเสื้อไม่ได้ใส่นะ

ฟันหักด้วยตกอยู่บนที่นอนสองซี่
คอของเขาถูกตีด้วยของแข็ง
โอ้โหตียังไงตีจนหลอดลมขาดอะนะฮะ ที่บริเวณป่าย่าข้างบ้าน
ไปเจอคราบเลือดติดอยู่ด้วยจึงคาดว่าคนร้ายเนี่ยใช้จอบนะฮะ
เป็นอาวุธสังหารนายธีทัศน์ขณะที่ภรรยานะครับหรือเมียเนี่ย
ไปงานศพนะครับแถววัดแถวบ้านนี่เองนะฮะ
ตอนช่วงค่ำกว่าจะมาพบศพ ผู้สื่อข่าวได้คุยกับนางวาสนา
สาระวงเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังบอกว่า
ทุ่มหนึ่งของวันที่แปดพฤษภาคมนะครับเธอเนี่ยไปงานศพของญาติ
ที่วัดใกล้บ้านขณะที่สามีเนี่ยอยู่บ้านตามลำพังครับ
จากนั้นพอกลับมาถึงบ้านประมาณสามทุ่มเห็นประตูไม่ได้ล็อก
ก็เลยเปิดเข้าไปดูตกใจฮะ เพราะว่าเห็นสามีนอนจมกองเลือด
บนที่นอนเลือดเนี่ยกระเซ็นไปทั่วบ้านเลย
เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านบอกผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจให้หน่อย
ส่วนสาเหตุเธอไม่รู้เลยว่ามันมาจากเรื่องอะไรนะครับ
จากผู้เสียชีวิตเธอยืนยันว่าสามีเธอเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
แต่จากการสันนิษฐานคาดว่าอย่างนี้ฮะ คือผู้เสียชีวิตเนี่ย
น่าจะนอนอยู่จากนั้นคนร้ายเนี่ยก็ถือจอบเข้ามา
เข้ามาในบ้านแล้วฟาดไปที่หน้าของผู้เสียชีวิตครับ
แล้วก็ขโมยสร้อยสเตนเลสนะครับที่มีพระเครื่อง
ห้อยคออยู่สามองค์เอาไปครับ
บ้านกลับบ้านก็ จอดก็เปิดประตู
ก็เห็นก็เห็นแกเป็นอย่างนั้น แม่ก็ถอยหลังเลย
ของบ้านของที่บ้านมันอยู่นั้นประจำอยู่แล้ว
แต่มันอยู่คนละฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งนี้
ที่ว่าเขาตีมันอยู่ฝั่งนู้นฝั่งขวา
ไม่มีก็มีแต่เนี่ยที่พระนี่แหละที่หาไม่เจอ
เมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับชุดสืบสวนสพเมืองสระบุรีครับ
ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แต่บ้านเนี่ยปิดประตูล็อกกุญแจนะฮะจึงเดินตรวจหาหลักฐานรอบบ้านแทน
นอกจากนี้ครับชุดสืบสวนยังลงพื้นที่บ้านของนายสมเด็จปานพิมพ์
คนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนสนิทกับผู้เสียชีวิตครับ
เล่าบอกว่าที่ผ่านมาผู้ตายเนี่ยมักจะไปเรียกไปใช้งานบ่อย
ให้ไปเลี้ยงวัวบ้างดูแลรถแบ็คโฮบ้างช่วยทำสวนบ้าง
โดยตำรวจขอตรวจค้นเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันที่ ผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
เพื่อดูว่ามีร่องรอยต้องสงสัยที่มันเกี่ยวข้องกับคดีไหม
ซึ่งนายสมเด็จเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเขาก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
แล้วก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ว่าวันเกิดเหตุไม่ได้เจอกับผู้ตาย
ส่วนสาเหตุตัวเขาเองก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าไปฆ่าทำไมนะฮะ
นายสมเด็จเล่าต่อด้วยว่าผู้ตายเนี่ยนะเป็นคนค่อนข้างจะมีฐานะนะครับ
ให้คนอื่นหยิบยืมเงินบ้างตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณสมเด็จก็ยังเคยยืมเงินคุณธีทัศน์ผู้ตายเนี่ยนะมาแสนนึง
แต่ตอนนี้ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วฮะ
แกปล่อยกู้ไหมเอาจริงแล้วเนี่ย ให้หยิบให้ยืมไหม ไม่มี เออ

แกให้เขายืม แต่ไม่ใช่กู้ มีอยู่ไอ้เงินน่ะ ให้ยืม
เราเองก็ยืมแก

ตอนแรกผมว่าโอ้ยตังค์หลายหลายแท้จะเอาที่ไหนมาใช้
แกบอกข้างหน้าข้างหน้าช่วยแกช่วย
คือยืมแกแสนหนึ่ง มาทั้งหมดเท่าไหร่

จ่ายไป ห้าหมื่น

ผมพูดตามตรงเลยผมก็ไม่โกหกเหมือนกัน
บางทีหนักแกเล่นหนักเหมือนกัน

พันตำรวจเอกเศรษฐชัยเศรษฐศิรินะครับ

หลักฐานครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เรียกพยานมาสอบปากคำแล้วเกือบสิบปาก
รวมทั้งเก็บพยาหลักฐานจากที่เกิดเหตุเพื่อจะเอาไปตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ด้วย
แล้วก็เก็บหลักฐานไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิดสองตัว
ที่อยู่บริเวณคอกวัวไปตรวจสอบแล้วเนี่ยฮะเนี่ยฮะจากกล้องตัวนี้แหละครับ
คือตำรวจเนี่ยตั้งปมปมสังหารไว้สามประเด็นแบบนี้หนึ่งอะไรชู้สาว
เรื่องส่วนตัวสามชิงทรัพย์
แต่ประเด็นอื่นประเด็นแวดล้อมตำรวจบอกว่าก็ยังเก็บไว้นะ
ไม่ได้ตัดทิ้งแต่สามประเด็นนี้เป็นหลักก่อน
เรื่องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะลงมือเพียงคนเดียวครับ
และน่าจะรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดีฮะ